ผู้ชมมีรถบรรทุกมันสำปะหลังค่ะกำลังขับรถข้ามสะพานข้ามคลองอยู่ดีๆนะคะ
แต่สุดท้ายยังข้ามสะพานไม่ไปถึงฝั่งเลยอะค่ะ มีการที่แบบโอ้โหคอสะพานเนี่ยขาด
แล้วก็ซุดแบบนี้ดูนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมครับวงจรปิดนี้คือบันทึกเหตุการณ์นาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้
คือตอนแรกจะเห็นว่ารถบรรทุกมันสำปะหลังคือขับผ่านมาก่อนที่ตัวคอสะพานที่รถบรรทุกมันสำปะหลังขับข้ามไปเนี่ย
จะคอสะพานขาดแล้วก็ทรุดลงไปจนกระทั่งได้ยินเสียงดังสนั่นเข้ามาในวงจรปิด
ของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะนี่พี่ผู้ชายเสื้อเทาต้องลุกขึ้นไปดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
มีควันลอยออกมาบริเวณจากที่เกิดเหตุด้วยฝุ่นคลุ้งเลยนะคะ
จุดนี้ค่ะอยู่ที่สะพานนะคะในพื้นที่บ้านดงเมืองแอร์หมู่ที่หนึ่ง
ตำบลดงเมืองแอมค่ะเขาสวนกวางขอนแก่นที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมคะดูสิคะ
คือสภาพคอสะพานมันขาดพี่คิงแล้วก็ล้อมันแบบโอ้โหซุดตกลงไปอยู่แบบนี้ค่ะ
ตัวลูกพ่วงเนี่ยก็อยู่คนละฝั่งกันจากบริเวณแนวร่องปูนตัวแผ่นปูน
สะพานที่มันซุดลงไปอะนะคะ คือคอสะพานทั้งสองเนี่ยขาดออกจากกัน
ตัวแม่อยู่อีกฝั่งตัวลูกอยู่อีกฝั่งเลยนะคะ
คนขับรถพ่วงคันนี้คือนายสิทธิชัยพักดีวัยสามสิบปีเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพ
คือซุดเป็นบริเวณกว้างมากเกือบตกลงไปเคราะห์ดีนะคะที่ลูกพ่วงไม่หลุดออกมา
ทีนี้ตัวคนขับรถพ่วงเขาให้การแบบนี้ค่ะ วันเกิดเหตุเขาได้ขับรถบรรทุกมันสำปะหลังไป
กำลังกะว่าจะไปชั่งที่บริเวณลานชั่งมันสำปะหลังอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุคือห่างสะพานนี้ไปสักประมาณสิบกิโลเมตร
จังหวะที่กำลังขับรถข้ามสะพานอยู่แล้วจู่จู่ปรากฏว่าโอ้โหเกิดเหตุดังกล่าวนี้ขึ้นค่ะ
เขาตัดสินใจปลดตัวล็อกลูกพ่วงออกแล้วก็นำรถตัวลากเนี่ยเหมือนกับมาลากออกจากสะพาน
ทิ้งตัวพ่วงไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีการโทรแจ้งอู่โทรแจ้งเจ้าของรถ
ให้มาช่วยเหลือก่อนที่จะช่วยกันยกรถขึ้นจากบริเวณตัวสะพานที่ทรุดลงไปฟังเสียงคนขับรถบรรทุกหน่อยค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาเส้นนี้ทำไมไม่ไปมิตรภาพ
ก็คนเขามาด้วยครับ คนเจ้าของลานครับ เขาแนะนำให้เรามาเส้นนี้
ครับครับเขาก็ขึ้นมารถมากับผมนั่นแหละครับ
เขาบอกว่าให้วิ่งทางนี้ครับตอนที่ขับมามัน ผมก็ขับมาตามปกติครับ
มันก็ยุบลงไปเองครับ ตอนนั้นตกใจไหมพี่ ตกใจครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหตามต่างจังหวัดก็จะเห็นว่ามีรถบรรทุกแบบนี้เยอะมาก
เพราะฉะนั้นใครที่ขับรถบรรทุกหรือว่าสัญจรอยู่ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
ทีนี้ล่าสุดนายอำเภอเขาสวนกวางพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีอบตดงเมืองแอมค่ะ
แล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บอกว่าตอนนี้กำลังเร่งเคลียร์สะพานแล้วให้สามารถกลับมาใช้งานสัญจรได้ตามปกติ
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบอีกครั้งว่าสาเหตุนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่
เนื่องจากว่าช่วงนี้ต้องยอมรับเลยว่ามันมีปริมาณน้ำเยอะหน้าฝนน่ะนะคะ
น้ำปริ่มสะพานเลยประกอบกับรถบรรทุกอาจจะบรรทุกน้ำหนักเยอะด้วย
ก็เลย ทำให้คอ สะพาน ทรุดแล้วก็ ขาดแบบนี้ค่ะ ครับที่ ติดอยู่ ออกไปก่อนครับโดย